คุณผู้ชมส่วนใหญ่เวลามีเหตุฆ่ากันตายเนี่ย
ชาวบ้านมักจะรุมประนามรุมสาบแช่งคนก่อเหตุใช่ไหมคะ

แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่บุรีรำเนี่ยหลายคนบอกเห็นใจคนก่อเหตุจริง
จำได้ไหมคะที่เราเล่าไปที่ว่าเป็นพี่เขยกับน้องเมีย

สุดท้ายน้องเมียมาขอเงินไปกินเหล้าแล้วไม่ได้
โวยวายอารวาสขู่จะฆ่าพี่เขยยกเก้าอี้ไม้มาเตรียมฟาด
พี่เขยก็เลยชักมีดขึ้นมาแล้วก็ฟันสวนกลับไปหนึ่งที
เข้าไปที่คอน้องเมียจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้ตายเนี่ยก็คือนายประมวลเวทไทยสงฆ์นะคะ
ซึ่งเขามีฉายาที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันคือคนไม่เอาถ่าน
ส่วนคนก่อเหตุเป็นพี่เขยของผู้ตายค่ะ
ชื่อนายบุญถมภาษีอายุห้าสิบปี
อย่างที่บอกไปว่าทั้งสองคนไม่ค่อยถูกกันมานานแล้ว
เพราะมีประเด็นเรื่องของการแบ่งที่ดินมรดก
นายบุญถมคนก่อเหตุเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลย
เขาย้ำนะคะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะฟันนายประมวลน้องเมียจนเสียชีวิต
แต่ที่ทำเนี่ยต้องการแค่ป้องกันตัว
เนี่ยเป็นจังหวะที่เราได้พูดคุยกันกับเขาอะนะคะ
ตอนที่มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่านายประมวลผู้ตายเนี่ยเคยขู่จะฆ่าเขามาหลายครั้งแล้ว
เนื่องจากการแบ่งมรดกที่นายประมวลคิดว่าไม่เป็นธรรม

แต่เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดหลายปี
ครั้งนี้เขาบอกเขาหลังชนฝาจริง
เพราะว่านายประมวลเนี่ยเดินไล่ต้อนเข้ามาจนหลังชนฝาค่ะ
อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นสำนวนนะหลังชนฝาจริงแล้ว
แล้วก็ยกเก้าอี้ไม้เตรียมจะทุ่มเขาแล้ว
เขาเลยบอกว่าเขาเลยต้องควักมีดออกมาป้องกันตัว
เพราะว่าเขาเพิ่งจะไปที่สวนยางมา

มันก็บอกกับผมแบบแบบเสียหายหายไอ้พ่อ
สินะครับ มึงกับกูนี่ มึงไม่ต้องมาเหยียบที่พ่อที่แม่กู
นับแต่มือนี้แหละกูจะดับมึงมือนี้แหละผมเข้าหูแล้วว่าบางนี้จะเอากูแท้
ผมก็ถอย ผมจึงถอย ผมว่าผมสิบ่ไฟลุกขึ้น ผมสิบ่สู้
ผมจะพยายามถอยให้ให้เย็นลงนะครับผมเนี่ยบัดนี้มันก็กำกำปั้นไล่ผมไม่เรื่อย
ซึ่งในทางคดีนะคะคือหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยนายบุญถมเป็นคนบอกภรรยาซึ่ง
คือพี่สาวคนตายให้โทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเขา
โดยเป็นการใช้ตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านสองคน
แล้วก็ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลางหนึ่งตำแหน่ง
ตีเป็นเงินสี่แสนบาทประกันตัวออกมา

ขอปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อจะกลับไปจัดงานศพให้กับนายประมวลผู้ตาย
เบื้องต้นตำรวจดูแล้วไม่มีพฤติกรรมหลบหนีค่ะ
ตำรวจก็นัดรายงานตัวเขาวันพรุ่งนี้นะคะ
เสาร์ที่สองมกราคมเพื่อจะส่งฟ้องต่อสารจังหวัดบุรีรำตามขั้นตอน

นายอดุลสร้อยสูงเนินผู้ใหญ่บ้านหมู่สามวัยห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ใช้ตำแหน่งของตัวเองเนี่ย

เขาบอกว่าผมกล้าการันตีเลยว่าบุญถมเนี่ยเป็นคนดีมาก
ผมสงสารที่บุญถมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
เพราะว่าบุญถมเนี่ยเคยถูกผู้ตายขู่จะฆ่ามาหลายรอบแล้ว
ผมก็เชื่อว่าบุญถมน่าจะแค่ป้องกันตัวจริง
ไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นจะฆ่าให้ตาย
ผู้ใหญ่อดุลให้ข้อมูลมาด้วยนะคะว่านายประมวลผู้ตายเนี่ย
เพิ่งพ้นคุกออกมาเมื่อปีเมื่อปีหกสามก็คือปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
พ้นคุกออกมาในคดีฆ่าผู้อื่น
แถมยังมีคดีฆ่าผู้อื่นที่จังหวัดสะแก้วรวมอยู่อีกด้วย
ซึ่งระหว่างที่นายประมวลอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะ
ก็ได้บุญถมนี่แหละเป็นคนดูแลครอบครัวนายประมวล
เพราะว่าภรรยาของนายประมวลไม่มีงานทำ
ติดเหล้ามีลูกสองคนก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้
เราได้ไปคุยกับลูกสาวของนายประมวลผู้ตายนะคะ
นางสาวนาฏนพินเวทไทยสงศ์วัยยี่สิบเจ็ดปี
เธอบอกว่าเสียใจมากทั้งเธอทั้งแม่เนี่ย
ทำใจไม่ได้เลยกับการสูญเสียพ่อไป
ครั้งล่าสุดที่ได้คุยกับพ่อคือยี่สิบเก้าธันวาคม
โทรมาถามเธอว่าจะกลับบ้านวันไหน
สีข้าวรอไว้ให้แล้วนะคือเธอเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพไง
ก็เป็นห่วงปีใหม่แล้วจะได้กลับมาเจอกันหรือเปล่า
ภาพขวามือนี้ก็คือนายประมวลผู้ตายนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่บ้านเพื่อนที่นครราชศรีมา
ป้าเนี่ยโทรมาบอกว่าพ่อถูกฟัน
เธอก็รีบกลับมาดูใจแต่ไม่ทันจริงค่ะเธอก็ยอมรับนะคะว่าพ่อเนี่ยติดเหล้ามาหลายปีแล้ว
แล้วก็ชอบบ่นให้ฟังว่าน้อยใจพี่สาวพี่สาวก็คือภรรยาของนายบุญถมคนก่อเหตุนะนะ
บอกว่าพี่ไม่รักเขาแล้วก็ชอบเก็บเรื่องต่างมาคิดคนเดียว
พอดื่มเหล้าเมาก็อยากจะระบายให้ใครฟังแต่ถ้าไม่มีคนคอยรับฟังก็จะอารวาสจนข้าวของเสียหาย
แล้วเธอก็ยอมรับนะคะว่าพ่อเนี่ยชอบไปหาเรื่องลุงมาหลายครั้งแล้ว
ลุงก็คือบุญถมนะคะคนเกาะเหตุครับ
ส่วนลุงบุญถมเนี่ยเธอบอกว่าลุงบุญถมก็เปรียบเสมือนพ่ออีกคนนึงของเธอ
เพราะลุงบุญถมเป็นคนเลี้ยงดูตัวเธอกับน้องชายมาตั้งแต่เด็ก
เธอเองเนี่ยแม้จะเป็นผู้สูญเสียแต่เธอก็เห็นใจครอบครัวลุงกับป้าเหมือนกัน
เพราะว่าครอบครัวลุงกับป้ามีลูกเล็กมีย่าตาบอดมีไร่นามีควายต้องดูแล
หลังเกิดเหตุลุงบุญถมก็เข้ามาคุยกับเธอนะคะ

ไปที่วัดป่าหัวหนองขอนที่อยู่ห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรเพื่อจัดงานศพค่ะงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแล้วก็มีพิธีฌาปนกิจทันทีนะคะก็มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านมาร่วม